คุณผู้ชมคะมาร้อนแรงกันต่อเลยดีกว่านะคะ
สาวคนนี้เนี่ยโอ้โหงานชุกมากเลยนะ
ล่าสุดเธอรับบทแบบอ้อยอะอ่อยอ่ในภาษาดิฉันคืออ่อย
คือเหมือนเรื่องที่ผ่านมาที่รับบทเป็นเด็กฝึกงาน
คนดูเนี่ยแอบหลอนว่าเฮ้ยตัวจริงน้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ส่วนข่าวรักซ้อนสิบปีแถมมีโลกสองใบก็ทำเอาหมวยคนนี้ถึงกับขนลุก
สะกิดแฟนตำรวจที่คบกันมาเกือบสิบปีถามกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยข่าวดังอีกด้วยค่ะ
ก็ชีวิตจริงจะไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะแบบว่าผู้ชายก็คือแบบเราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราต้องรักนวลสงวนตัว
อันนี้เป็นเรื่องแบบว่าข้อห้ามเลยใครจะเห็นเจรู้เลยว่าเจจะแบบไม่อะไรอย่างนี้
กับเรื่องผู้ชายแต่ในละครก็คือเต็มที่สุดแฟนจะไม่ดูแฟนจะบอกว่าเธอไปดูไกลหรืออะไรอย่างนี้
ล่าสุดรักสอนซ่อนกันไปสิบปี
อันนี้ก็ต้องหันมาถามแฟนครบซ้อนไหมเนี่ยเธอ

อินเหมือนกัน ถ้าเจออย่างนั้นเราทำไงอะ ก็ก็คงต้องตั้ง

แบบว่าสูญเสียความเป็นตัวเองแบบหูสิบปีที่โดนหลอกเสียเวลาด้วยใช่ โอ้โหอินกันหมดอะ อินกันหมดโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยพอเจอกับข่าวแบบนี้หรือว่า
ต้องหันไปหาคนข้างนะ เคยทำหรือเปล่าเนี่ยเคยแบบคบซ้อน
หรณ์เป็นบทเรียนแล้วกัน ใช่ค่ะ